เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในจังหวัดบึงกาล
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาเข้าไปจริงแล้วเขามีแผลแผลเย็บที่นิ้วเนี่ยนะคะ
เขาจะต้องเข้าไปล้างแผลก่อนแล้วค่อยตัดไหมใช่ไหมคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้โวยวายบอกว่าไม่อยากล้างแผล
คุณพยาบาลตัดไหมเลยได้ไหมจ่ายเงินสดให้เลย
แล้วทำไมไม่เป็นไปตามขั้นตอนล่ะ
แล้วทีนี้คุณพยาบาลบอกไม่ได้เขาก็โวยวายอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ
แล้วก็นี่แหละค่ะถอดเสื้อออกมาเดินตรงเข้ามาที่พยาบาล
บอกว่าทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะทำให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้
ทำแบบที่ผมต้องการสิตัดไหมเลยไม่อยากล้างแผล
นี่แหละค่ะ ใช่ มีลักษณะพูดเนี่ยเหมือนเมานิดๆนะคะ เขาเมาด้วยใช่ไหม

อ่าก็ขึ้นมึงขึ้นกูนะ
แพ้ขนาดนี้บ่ต้องล้างให้ผมก็บ่ต้องล้างถ้าไม่ล้างก็ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง
ก็พูดประมาณนี้เลยนะคะแปลให้เสร็จสับ

คนที่ถ่ายคลิปไว้เขาบอกว่าอาการเนี่ยค่อนข้างมึนเมาเหมือนกันนะ
เดินเข้ามาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบึงโขงหลง
ในจังหวัดบึงการช่วงสี่ทุ่มของวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ก็คือเขาเดินเข้ามากับพันรยานี่แหละแล้วก็ถอดเสื้อขึ้นเตียงคนไข้
ภรรยาบอกพยาบาลพยาบาลล้างแผลให้หน่อย
เพราะว่าเขามีแผลที่เย็บอยู่ที่นิ้วเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองคุณไกรศักดิ์ไม่ยอม

เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้นะคะก็พยายามเกลี้ยกล่อมเหมือนกัน
แต่ว่านายไกรศักดิ์ไม่ยอมลดเสียง
และทีนี้เขาก็ไปยืนยันว่าการที่เสียงดังแบบนี้
รบกวนคนไข้อื่นเพราะว่าตอนนั้นดึกแล้วสี่ทุ่มนะคะ
ภรรยาห้ามไว้ยังไงก็ไม่ฟัง
เขายืนยันตัดไหมไม่ล้างแผล
เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วค่ะ
รีบโทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุเอาไว้นะคะ
ตำรวจพานายไกรศักดิ์ไปสงบสติอารมณ์เลยนะคะ
ที่สบสพบึงโขงหลงสองชั่วโมง
แล้วหลังจากนั้นสรุปสุดท้าย

แล้วก็ค่อยตัดไหมตามลำดับขั้นตอนของโรงพยาบาล
สุดท้ายก็สำเร็จตามขั้นตอนไปค่ะ